คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าที่ราชบุรีเนี่ยมันมีพายุฝนลมแรงมาก
ช่วงนี้เราเข้าหน้าฝนแล้วเนาะพายุฤดูร้อนก็มาด้วย
บอกว่าฝนตกหนักลมแรงโอ้โหบ้านเรือนต้นมงต้นไม้เนี่ยโค้นเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าคุณผู้ชมสารยายมอน
คุณผู้ชมดูภาพนะสารยายมอนสารเนี้ย
ถูกกิ่งไม้ขนาดใหญ่ล้มลงมาทับจากพายุนี่แหละ
แต่เขาบอกว่าสารไม่มีร่องรอยความเสียหายแม้แต่นิดเดียว
ชาวบ้านร่ำลือกันเลยนะคะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยอุ้ยพายุเนี่ยพัดกระหน่ำมากในตำบลบางป่าอำเภอเมืองราชบุรีรอยต่อ
ระหว่างอำเภอดำเนินสะดวกเสาไฟฟ้าแรงสูงยังหักโค้น
ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านสวนมะพร้าวน้ำหอมสวนผลไม้
ต้นไม้ใหญ่ล้มโค้นราบเป็นหน้ากลองหมดเลยแต่สารยายมอนที่อยู่ใจกลางพายุ
ตั้งตรงานอยู่แบบนี้โดยที่ไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่นิดเดียว
ทั้งทั้งที่มีกิ่งไม้ใหญ่ล้มทับลงมาด้วยมีชุดไทยถูกลมพัดปลิวไปสองชุดเท่านั้น
แต่ที่เหลือเนี่ยอยู่ครบทุกอย่างค่ะ
ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปฏิหารสารยายมอนแน่นอน
ชาวบ้านเขาบอกนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมักจะเห็นผู้หญิงเดินอยู่ที่ศาลด้วย
คนก็มาแห่ขอโชคลาภกันเยอะ

ลองดูสิเนี่ยพายุพัดถล่มขนาดนี้

มันก็ถูกกันบ่อยนะ เขา
ก็เนี่ยชุดไทยเนี่ย มากันเรื่อยเลย ไอ้ที่เก่าก็ใส่ถุงเก็บไว้นั่น
หมดเลยตู้เตอร์เนี่ยพังหมดไปแล้ว ธรรมดาตู้มี แต่ตรงนี้เชื่อว่าเป็นมีวิญญาณของใครสิงสถิต
ก็เหมือนไอ้ยายมอนอะ นั่นน่ะ ขอมาทิ้ง สถิตอยู่ที่นี่เพราะว่า
บางทีนะรถเครื่องวิ่งมาเนี่ยถ้าไม่บีบแกนะ จะล้มทุกคนอะ
มีคนสงสัย ผมก็สงสัยลุงลุงเอาชุดไทยไปแขวนก่อนนักข่าวไปถึงหรือเปล่าอ่า ว่า
อันนี้ทีมข่าวเราก็สงสัยเลยถามดักไว้ก่อนแล้ว
หลังไมค์ลุงแกบอกว่าเปล่าลุงไม่ได้ทำอ๋อลุงแกว่ามาแบบ มันอยู่เดิมอยู่แล้ว
เออมันอยู่แบบนั้นอยู่แล้วลุงแกไม่ได้ไปแขวนเพิ่มแกว่าอย่างนั้นนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่สำรวจก็เพราะว่าใกล้ใกล้กับจุดตั้งสารยายมอนเนี่ย
พื้นที่โดยรอบเป็นสภาพนี้ค่ะ ราบเป็นหน้ากลองจริงนะคุณผู้ชม
คือต้นไม้จะเย็กจะใหญ่อะไรยังไงก็คือล้มหมดเลยค่ะแต่สารยายมอนไม่เป็นอะไรจริงจริงอะ
นี่มะพร้าวล้นเลยนะเออ ย้ำให้นะคะอยู่ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด
บนบางป่าอำเภอเมืองราชบุรีรอยต่อระหว่างอำเภอดำเนินสะดวก อืม
เผื่อใครสนใจอยากจะไปดูชุดไทยอยากจะไปแขวนชุดไทยเพิ่มก็แล้วแต่
พอออกข่าวไปคนจะเยอะเลยล่ะ งวดหน้าจะมาเลยล่ะ นั่นน่ะสิ ใกล้แล้ว